เป็นความคืบหน้าเหตุนายรณชัยใยสินหรือว่าสทโอ๊ค
สมาชิกสภาเทศบาลตะบนโคกสะอาดตะบนศรี ตะบนศรีขอไปฮะ
อำเภอศรีเทพจังหวัดเพชรบูรณ์ คือเป็นน้องเมียของอู๊ดเป็นต่อน่ะ
นะครับอู๊ดเป็นต่อโอ้โหเขาดังนะนะฮะนี่แหละครับ
ถูกคนร้ายใช้ปืนขนาด สิบเอ็ด มิลลิเมตรกระหน่ำยิงขณะขับรถผ่านป่าอ้อย
เจ้าตัวก็ใช้ปืนเก้ามิลลิเมตรยิงต่อสู้กับคนร้ายรอดตายบุดหวิดครับ
เหตุเกิดช่วงค่ำของสิบธันวาคมที่ผ่านมา วันนี้ทีมข่าวไปที่ลานมันที่
บ้านตาคลีพิลมตะบนโคกสะอาดจุดก่อสร้างถนนนะครับ
ที่สทโอ๊คเนี่ยทะเลาะกับผู้รับเหมานะฮะไปพบกับเจ้าของลานมัน
เขาก็เล่าบอกว่าหลายวันก่อนเนี่ยสทโอ๊คเนี่ย
มีเรื่องทะเลาะกับผู้รับเหมาจังหวัดสุพรรณบุรี
โดยไม่รู้ว่าทะเลาะกันเรื่องอะไรนะแต่ต่อมาวันเกิดเหตุบ่ายสาม
ในเด่นในเด่นคนนี้เป็นนามสมมุตินะคุณผู้ชมนะนะ
เดินเข้ามาคุยกับสทโอ๊คทะเลาะกับผู้รับเหมา
บอกทำไมไม่คุยกันดีต่างคนต่างมีปืนเดี๋ยวสักวันก็ยิงกันตาย
พอหกโมงเย็นสทโอ๊คก็ถูกดักยิงจริงนะแต่ไม่รู้ใครยิงนะ
นะขณะนี้นางสาวรัฐนามสมมุติครับชาวบ้านในพื้นที่เล่าบอกว่า
วันเกิดเหตุประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกาห้าสิบนาที
ขับเร็วมาเนื่องจากถนนสายดังกล่าวมันค่อนข้างแคบแล้วมีรถอีกคันหนึ่งจอดอยู่
จึงไปต่อไม่ได้รถกระบะคันดังกล่าวก็กลับรถอย่างรวดเร็วเลย
ไปสักพักก็ได้ยินเสียงปืนครับ
มาไวแล้วต๊อปไปปุ๊บปุ๊บปุ๊บปุ๊บคือจะให้ ให้รถสิบล้อพ่วงอะ
หลบแต่คือหลบไปไม่ได้เพราะในบ้านก็มีรถสิบล้อเจ้าของอยู่ไง
คือหลบเข้าไปไม่ได้ก็คือเบี่ยงให้หน่อยคงจะไม่ไม่สวนไปอะ
ไม่ไม่ใช่รถแถวนี้ ไม่เคยเห็นพอเราออกมาดูแล้ว ไม่เคยเห็นเลย
เราก็เดินเข้าหลังบ้านไปล้างชามเราได้ยินเสียงปืน
ทีนี้เราเอ๊ะเด็กมันจุดประทัดปีใหม่หรือเปล่า
พี่ก็เลยบอกว่าเอ๊ะสักพักนึงพอปืนมันดังแล้วก็
พักหนึ่งก็มียิงต่ออีกบอกโอ้อย่างนี้ไม่ใช่แล้วน่าจะเป็นเสียงปืน
สอดคล้องกับเจ้าของร้าน

สทโอ๊คถูกหยักยิงฮะ
ขณะที่ในเอกนามสมมุติครับคนสนิทของสทโอ๊ค
เล่าบอกว่าปกติเขาจะขับรถให้สอทอนะ
เวลาไปประชุมหมู่บ้านแต่วันเกิดเหตุเขาติดธุระไม่ได้ไปด้วย
คือถ้าเขาไปก็คงถูกยิงเข้าที่ศีรษะตายไปแล้ว
เพราะดูจากร่องรอยของกระสุน
ยิงทะลุกระจกเป็นตำแหน่งที่เขานั่งพอดีครับถ้าเขามาขับครับ ใจหายเลยครับขาสั่น อยู่ช่วงนี้เลยครับช่วงลูกปืนเนี่ยครับ เพราะผมขับเอาหน้าเกือบมาถ้าผมไปก็ไม่รอดเลยครับ แล้วพอรู้ข่าวว่าสทถูกยิงอะรู้สึกยังไงตอนนั้น ใจหายเลยครับขาสั่นก็ขับรถพยาบาล
หาเขาเลยครับแต่ก็ไปดูรถก่อนว่า สอทออยู่ตรงไหนยังไงเป็นยังไงบ้าง ก็เป็นห่วงแกครับแกเลี้ยงผมมาตั้งแต่เด็กก็ต้องเป็นห่วง เหมือนพ่อคนนึงของผมเลยครับ
คุณผู้ชมครับจากจุดเกิดเหตุเนี่ยมีเส้นทางหลบหนีได้สามทางด้วยกัน
คือออกไปยังถนนหมายเลขยี่สิบเอ็ดสละบุรีลมศักดิ์ได้
แล้วก็ทางหลวงหมายเลขสองสองหนึ่งสามโคกเจริญศรีเทพ
หรือถ้าจะย้อนกลับไปในหมู่บ้าน
จะเป็นลานมันจุดที่สทโอ๊คเนี่ยทะเลาะกับผู้รับเหมา
ส่วนความคืบหน้าการติดตามตัวผู้ก่อเหตุนะครับ
ท่านผู้กำกับการสพศรีเทพนะครับระบุว่า
ขณะนี้ทีมสืบสวนเร่งรวบรวมหลักฐาน
ส่วนผู้รับเหมาที่ทะเลาะกับสทโอ๊คตอนนี้ยังติดต่อไม่ได้ครับ